ไปที่จังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
มีอุบัติเหตุรถสิบล้อนะครับ

นะครับไปพุ่งชนรถกู้ภัยนะฮะ

คราวนี้มันชนเป็นโดมิโนไปเจ็ดคันฮะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
ดูจากคลิปกล้องวงจรปิดครับกู้ภัยออกไปแล้ว

มาแล้วชนแล้วนี่ไงหนึ่งสองนะฮะ
แล้วไปอยู่นอกกล้องอีกรวมแล้วเจ็ดคันค่ะ
รถกู้ภัยข้ามแยกออกไปก่อนหนึ่งคัน
แล้วก็ตามมาอีกหนึ่งคันนะครับแต่จังหวะที่ขบวนจะตามกันว่างั้นเถอะ
รถบรรทุกสิบล้อมาทางตรงชนเข้ากลางลำครับโดมิโน่ไปเจ็ดคัน

แล้วก็ชนรถจักรยานนะฮะที่จอดอยู่ข้างทาง
ก่อนจะขึ้นบนทางเท้าไปชนเสาไฟฟ้ามีคนเจ็บสามคน
คือกู้ภัยทั้งหมดบนรถนะครับที่เจ็บ
ขณะเกิดเหตุกำลังนำผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นผู้สุ่มเสี่ยงในพื้นที่ บางซ่อนอำเภอบ้านโพ
ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบ้านโพนะครับ
โดยรถตู้ของกู้ภัยนะครับมีนายชำนาญฉัดวิเชียน
เขาเป็นรองหัวหน้าปฏิบัติการหน่วยกู้ภัย

ขับตามหลังรถศพแล้วก็เปิดสัญญาณไฟ
แล้วก็เสียงนะครับเพื่อให้สัญญาณว่าจะขับตามกันนะตามขบวนเป็นขบวน
พอกำลังจะข้ามสามแยกไปแบบนี้ฮะ
เป็นถนนทางเข้าสพบ้านโพตัดกับเส้นบ้านโพหัวเนิน
รถบรรทุกสิบล้อมาครับแล้วก็ชนอย่างที่ผมเล่าไป
คือสิบล้อเนี่ยเป็นรถทะเบียนจังหวัดมหาสารคาม
เป็นรถหนักครับมาทางตรงชนแบบเบรกไม่ทันนะครับ
นายชำนาญแล้วก็เพื่อนอีกสองคนในรถได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็หน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลบ้านโพ
ต้องมานำตัวส่งโรงพยาบาลล่าสุดทั้งหมดปลอดภัยแล้วนะครับ
นายอ้มนายอ้มปิตารโสนะครับ
เป็นคนขับรถบรรทุกเล่าบอกว่า
เขาไม่คิดว่ารถกู้ภัยจะออกมาตัดหน้ากระชั้นชิดแบบนี้
เขาเป็นรถหนักเบรกแล้วนะไม่ใช่เบรก

คือคือผมมาจอดเพราะว่าเขาขอทางกันไงเขาขอทางกันแล้วก็คันแรกมันไปแล้ว ทีนี้คันที่สองตอนตอนออกมันไป เหมือนทำนองว่าไอ้ทางตรงก็เบรกไม่อยู่แล้วเบรกไม่ทันแล้ว
ไอ้คันที่สองก็เลยตัดหน้าเขา แล้วก็ไถมาโดนรถผมนะเขาออกกระชับ